อย่าเปรียบเทียบเรื่องนี้ขอเลยอย่าเปรียบ

เพราะเอิญหลังจากนั้นพอเพลงนี้มันฮิตฮอตตบติดลมบนนะคุณ
แล้วพอร้องปุ๊บเขาบอกว่าอ้าวทำไมการร้องเพราะกว่า
คนเม้นต์เยอะมาก แล้วทำไมไม่ให้การร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ตั้งแต่แรก